กับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ
คุณผู้ชมลองมองออกไปนอกหน้าต่างกันสักหน่อยค่ะ
ท้องฟ้าขมุกขมัวเหลือเกินค่ะในช่วงนี้จากการตรวจสอบ
เราพบว่าท้องฟ้าครึ้มแบบนี้นะคะเกิดจากที่มีลมตะวันตกค่ะ
หอบนำความชื้นพัดเข้ามาปกครุมประเทศไทย

หอบนำความชื้นจากทะเลพัดเข้ามาเช่นเดียวกัน

ในหลายพื้นที่มีฝนตกต่อเนื่องกันค่ะ
ถึงสามวันเพราะฉะนั้นพกร่มให้ดีนะคะ

โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคกลาง ภาคอีสาน แล้วก็ภาคตะวันออกค่ะ The cloudy sky and rains.
ภาคอีสานและภาคตะวันออกค่ะ